ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเราตามความคืบหน้าให้นะคะ
เมื่อวานเราเล่าไปโอ้โหคุณผู้ชมส่งข้อความมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ลูกฆ่าพ่อนะคะคือด้วยความที่ลูกชายคนนี้ เสพยาเสพติด
จนมีอาการหลอนก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำร้ายร่างกายแม่แท้ของตัวเอง
คือเอาไม้แบบใหญ่มากนะฟาดหลังแม่หลังแม่ตอนนี้ยังเป็นแผลอยู่เลยนะคะ
เคยถูกนำตัวไปบำบัดเคยถูกดำเนินคดี
พอออกมาจากเรือนจำคราวนี้ฆ่าพ่อคือพ่อเนี่ยเป็นอัมพาต
ขยับไปไหนไม่ได้ทำร้ายพ่อจนพ่อเสียชีวิตนะคะ
แต่มันมีประเด็นนึงที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเคยที่จะไปห้ามไอ้ลูกชายคนนี้
เคยนำกำลังไปจับไอ้ลูกชายคนนี้ที่ทำร้ายร่างกายแม่
แล้วก็มีการสดผ่านทางเฟซบุ๊คของเขาเอาไว้ด้วยนะคะ
มึงอย่าทำอีกนะทำแม่ทำแม่มึงนะเข้าใจไหม ท่านทำแม่มึง
ใจเย็นครับใจเย็นครับ อย่าทำแม่มึงนี่ผมทำให้เห็นนะ
ทำแม่ตีแม่ทำร้ายแม่มึงเจ็บไหม น่ะทีเดียวเจ็บ
แต่เวลามึงตีแม่มึงอะแม่มึงเจ็บไหม เป็นญาติกันใช่ไหม
เฮ้ยมันเอาตรงๆเลยเดี๋ยวแม่มันไปขอความยุ
ผมเยอะแต่ผมไม่อยากมา ขนาดผมตบมันทีเดียวมันเจ็บ
แล้วนับภาษาอะไรมันจะเอา มีด ไปฟัน แม่มัน นะครับ นี่ผมทำให้เห็นเป็นเป็นบทเรียน จะได้ดูแลกันเอาญาติกัน แค่บ้านใกล้เรือน เคียงได้ ดูแลกัน
ให้เห็นว่าแม่ตบมันทีเดียวมันยังเจ็บเลย แล้วนับภาษาอะไรมันเอาฝันมีดไปฟันแม่มันสองครั้งใช่ไหมข้างหลัง
ใช่ไหม แล้วกูจำนะถ้ามึงทำอย่างนี้พฤติกรรมนี้อีกในบ้านอุมาไอ้ยางน้อยอีก
ถ้ามึงทำงี้อีกมึงตายกูจะยิงหัวมึงมึงจำไว้นะ
เขาเป็นคนที่พาเจ้าหน้าที่มาจับในหนุ่ยนะคะครับ
ตอนที่ทำร้ายร่างกายแม่เมื่อปีที่แล้วแล้วก็มี
ภาพนายชายศตบหัวสั่งสอนอะแล้วก็ด่านายหนุ่ยอะ
มีการสดผ่านโลกโซเชียลก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าขึ้นมานะคะ
นี่ค่ะก็นายชายศคนนี้บอกก็คลิปคราวที่แล้วอะ
ทำร้ายร่างกายแม่จนแม่บาดเจ็บอะ ก็สั่งสอนไปแล้วรอบนึงนะคะ
คราวนี้โอ้โหถึงขั้นฆ่าพ่อแล้วพ่อเป็นอัมพาตขยับตัวไม่ได้
ฆ่าพ่อจนเสียชีวิตอะ จากวันนั้นที่ทำร้ายแม่มาจนถึงวันนี้มาฆ่าพ่อเนี่ยนะ
หนุ่ยคนนี้ปัญหาหลักเลย ยาบ้า แล้วปัญหาสำคัญคือ
ตอนนี้เนี่ยนะยาบ้ามันโอ้โหไม่รู้ราคาถูกหรืออย่างไร
ทำไมหาซื้อกันง่ายจริงจริง ก็เลยอยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอาจริงเอาจังเรื่องนี้ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้
นายชายศบอกว่าผมพร้อมจะเป็นคนกลางนะพื้นที่ไหนมีปัญหายาเสพติดแจ้งมาเลยนะ
เดี๋ยวผมประสานเจ้าหน้าที่ส่วนกลางไปจัดการให้หมด
แต่คนอย่างเนี้ย มันตีได้แม้ทั้งแม่มันมันเอาพ่อมันเป็นอัมพาตนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียง
มันยังเอาสากกระเบือเอาไม้อีกท่อนหนึ่งมาทุบเนี่ย
กระโหลกยุบหน้าเละเนี่ยใจมันทำด้วยอะไร
มันไม่ใช่ลูกสัตว์มันเป็นลูกของเขานี่แหละ
แต่จิตใจมันเกิดจากธาตุของยานรกธาตุของยาบ้า
แม้กระทั่งวันที่มันเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะหลังจากพี่ควบคุมตัวมันแล้วนะ
ไปตรวจค้นเจอในห้องนอนมันเจอยาบ้าครึ่งเม็ดที่ยังเสพไม่หมด
แล้วอุปกรณ์การเสพด้วย เลวร้ายมาก
เป็นเรื่องที่ไม่น่าให้อภัย มันได้เงินจากโครงการอะไรไทยชนะ
แล้วก็มันก็ได้เงินจากการไปรับจ้าง แล้วมันก็ไปซื้อยามาเสพ
แล้วน้องคิดดูเงินห้าร้อยบาทนี่ได้ประมาณเกือบสิบเมตรนะ
สมัยก่อนเงินห้าร้อยบาทได้เม็ดเดียวนะทุกวันนี้ได้เกือบสิบเม็ด
มันทุบพ่อมันเนี่ยพี่ได้ยินเสียงนะครับ
พี่ยืนอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านน้องคิดดูว่ามันเตรียมมีดพระ
เตรียมไอ้จอบสามสี่เล่มเตรียมมีดพระ
คล้ายๆว่าใครมาเนี่ยมันจะวิ่งฟันเลย
พี่ก็เลยคุยกับลูกชายพี่แล้วชุดชรบที่พี่เอามาในวันนั้นว่า
เมื่อวานนี้ว่า ถ้ารอผู้ใหญ่บ้านเข้ามาเดี๋ยวผู้ใหญ่มาถึงแล้วเนี่ย
ถ้ามันถือมีดวิ่งมาแล้วมาสู้เรานะ ขึ้นลำไว้เลยนะยิงขามันก่อน
คือเราไม่ต้องการที่จะให้มันตายหรอกแต่เราต้องการที่จะขจัดยับยั้งมัน
ถ้าแม่หรือชาวบ้านที่รู้เรื่องแต่แรกไปบอกพี่นะ เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้น
นี่นะคะทีนี้ค่ะงานศพนะคะที่บ้านที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับภรรยาของในผุยผู้เสียชีวิตนะคะนางบุญมาอายุห้าสิบเจ็ดปี
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุไม่กล้าห้ามลูกคือแม่เองก็กลัว
เพราะก่อนหน้านี้ลูกเคยทำร้ายร่างกายแม่มาแล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปี หกสาม
เจ้าหน้าที่นำตัวลูกไปบำบัดแล้วนะบำบัดตั้งเดือนนึง
ออกมาอยู่บ้านสองวันตำรวจก็มาคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการี

ติดคุกไปนะสารตัดสินหกเดือนแต่ติดจริงสี่เดือน
โทษออกมายี่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้ว
กลับมานึกว่าจะดีนะบำบัดก่อนแล้วติดคุกก่อนแล้วนึกว่าจะดี
ได้รับเงินช่วยเหลือตามโครงการของรัฐบาลต่างเนี่ย
แบ่งเงินให้แม่ใช้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเอ้าเก็บไปซื้อยาบ้า
ยังไม่หยุดค่ะบำบัดก็ยังไม่หายติดคุกแล้วก็ยังไม่หยุด
แล้วมีอาการหลอนเนี่ยครั้งนี้ถึงขั้นที่พ่อเสียชีวิต
ค่ะ เสียใจ จังมาคิดบ่ออกละอันใดก็ได้ เสียใจแห้งอยู่
กินอีกก็สิคือเก่าตัวคนผู้เก่า

ทำอะไรแม่ผมแกเลยว่ามึงจะเอาเหรอแกก็วิ่งไปหาผมอยู่ตรงนั้น
แล้วเขาฟาดผมผมก็มือกันล็อกอย่างกันเหล็กกลัวมันโดนหัว
กันรับอะไรอย่างนี้เด็กเลยโดนนี่ผมก็เลยพยายามดึงเหล็กออกจากตัวแก
ก็ต่อสู้กันนะครับแม่ผมก็เห็นก็วิ่งออกมาช่วย
แล้วก็มารู้ทีหลังว่าหลังจากเมื่อผมบอกไปอะแกก็ไปลงที่พ่อเลย
นี่นะคะเพื่อนบ้านก็โดนแบบนี้นะคะลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งก็คือน้องสาวของในหนุ่ยผู้ก่อเหตุ
นางสาวบุภาอายุสามสิบสี่ปีบอกว่าโอ้โหความหลอนของในหนุ่ยพี่ชายเนี่ยนะ
มันรุนแรงถึงขั้นเขียนยันจุดทูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ
สัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
คือหลอนเหมือนกับทำพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้อะก่อนจะมาฆ่าพ่อค่ะ
พี่ชายหนูรักลูกสาวหนูมากนะเขาเลี้ยงมาแต่เด็กใครตีก็ไม่ได้
ที่มันเป็นอย่างนี้ตอนแรกมันโทรไปหาหนู ตอนเช้าเลยเอาเบอร์แม่โทรไป
มันบอกว่าหนูฆ่าลูกสาวหนูแล้วก็เอาศพทิ้งไว้ บ้านหลังเนี้ย
แล้วเขาก็ไปหา เขาก็บอกว่า พวกมึงเอาศพน้องออยไว้ไหน
ก็เลยบอกว่าเขาจะเอาศพไว้ไหนเขาไม่ได้ฆ่า
มีน้ำอยู่ในพานมีอะไร

แต่มีแต่คนบอกว่ามันเป็นสีดำ
หนูก็เป็นคนเก็บมันก็เป็นสีแดง

มันแล้วก็ก็มีพวกยันพวกอะไร
มันทำยันแล้วมันก็กากบาทอย่างนี้เต็มไปหมดเลย
หนูไม่อยากให้มันออกมาเลยหนูอยากให้เขายิงยิงมันเลย
ริงหนูบอกหนูตัดพี่ตัดน้องแต่เมื่อวานแล้ว ตำรวจสภ.ธวัชบุรีดำเนินคดีกับในหนุ่ยสามข้อหานะคะฆ่าบุพการีมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเสพยาเสพติดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะควบคุมตัวส่งไปศาลเพื่อฝากขังค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่วัดแห่งหนึ่ง